หลายพื้นที่ก็กังวลนะพอเห็นกล่องอะไรแปลกก็สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าระเบิดนะคะ
ล่าสุดเกิดเหตุการณ์ที่บ้านฉางจังหวัดระยองค่ะชาวบ้านซึ่งเป็นชาวสวนลำไยนะคะ
ไปเจอกล่องแปลกก็เลยโทรไปบอกตำรวจแล้วล่าสุดตำรวจลงพื้นที่ไปดูนะคะ
มันเป็นระเบิดจริงๆค่ะตำรวจภูธรบ้านฉางจังหวัดระยองประสานเจ้าหน้าที่เก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิด
สำนักท้อนช่วงค่ำเมื่อวานนี้หลังได้รับแจ้งว่าพบวัตถุระเบิด
ซุกซ่อนอยู่ใต้ต้นมะม่วง หลังจากที่ตรวจสอบแล้วนะคะ
พบว่ามันเป็นระเบิดจริงค่ะชนิดคว่างสังหารแบบลูกเกลี้ยง
สภาพคือสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สำรวจเขาสันนิษฐานบอกว่า
น่าจะมีใครนำระเบิดมาซุกซ่อนเอาไว้
เพราะว่าบริเวณสวนลำไยไม่ใช่ย่านชุมชน
แล้วเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลมีรั้วรอบขอบชิด
ซึ่งนอกจากเจ้าของสวนแล้วก็ไม่มีใครที่สามารถเข้ามาได้อย่างแน่นอน
คาดว่าผู้ที่ครอบครองระเบิดคงกลัวความผิด
แล้วก็เลยตัดสินใจนำระเบิดมาซุกซ่อน
ไปทำลายต่อไปนะคะ